เอาคุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
มาอีกแล้วค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ

พอมีเสียงนี้ดังขึ้นมามีน้องนักเรียนล้มลงด้วยค่ะ

ตื่นนะคะด้วยความตกใจพอสิ้นเสียงก็จะเห็นว่าน้องนักเรียนคนหนึ่งล้มลงไปค่ะ
อีกคลิปอยากคุณผู้ชมได้ดูนักเรียนโรงเรียนหนึ่งที่จังหวัดสกลนครนะคะ
นั่งท้ายรถกระบะค่ะตะโกนบอกพร้อมบวก
แล้วรถกระบะขับผ่านหน้าโรงเรียนของคู่อริเสียงมันดังตรงนี้แหละคุณผู้ชม
มีคนยืนอยู่ตรงสะพานลอยถ่ายคลิปเอาไว้จากมุมสูงค่ะ พร้อมพร้อมพร้อมบวกแล้วครับ
คุณพอคลิปมันปรากฏออกมาแบบนี้

แล้วก็มีข้อความในธรรมนองลักษณะว่าการแชร์ข้อมูลนี้
เหตุการณ์นี้คนเจ็บหลายคน

ครูโดนยิงด้วยอีกหนึ่งคน
และมีน้องนักเรียนที่โดนยิงเนี่ยม๓
มีเด็กที่มีปืนสามคนเข้าไปในโรงเรียนอีก
แล้วมีเด็กโดนยิงขาอีกต่างหาก
ใช่ฮะในแชทกันเนี่ยนะฮะโอ้โหเด็กเขาพูดกันไปนะ
คนโดนยิงแล้วมสามเพื่อนบอกเข้าไปโรงเรียนด้วยนะ
แล้วก็คนที่โดนเป็นผู้หญิงด้วยนะ

แล้วก็น้องเขาโดนยิงมสามทับนู่นทับนี่

อีกคนโดนฟันนำในภาษาอีสานนะ

แล้วก็บอกถึงอะไรนะพิกัดของสถานศึกษาที่ทะเลาะวิวาดกันด้วย
คุณผู้ชมเมื่อวานแชร์กันหนักมากนะฮะ

มีการยิงกันในโรงเรียนจนมีเด็กตายหรือเปล่า
และถามว่าพอข้อความแบบนี้พอแชร์กันออกไป
มันกลายเป็นว่าเหล่าบรรดาผู้ปกครอง ทั้งหลาย ครับ

คือสิ่งหนึ่งเลยฉันจะต้องรีบไปรับลูกกลับออกจากโรงเรียน

ทีนี้คุณผู้ชมต่อมาเนี่ยก็มีการตรวจสอบ
ทางด้านของพันธบทโทสิทธิพรอ่อนเฉยค่ะ

ก่อนหน้านี้ท้าทายกันบนโลกออนไลน์ก่อน

การก่อเหตุใช้ประทัดปิงปอง
ปลาไปตรงจุดใกล้กับหน้าโรงเรียน

ไม่ได้มีการใช้อาวุธปืน
และยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะ
สรุปที่แชร์กันไม่ใช่นะคะ
ไม่มีคนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
แต่มีการทะเลาะวิวาดกันจริงปลาระเบิดปิงปองค่ะ

ส่วนเด็กที่ล้มทางด้านของตำรวจบอกแบบนี้

พอได้ยินเสียงตุ้มซึ่งเสียงตุ้มมันเกิดจากหน้าโรงเรียน

เพราะถ้าดูคลิปไปยาวจะเห็นว่าเด็กคนนี้ยังลุกได้ ใช่
ไม่ได้เสียชีวิตตรงนี้ไม่ได้ถูกยิงจนตายตรงนี้
ค่ะเพราะน้องที่เดินมาคู่กันกับน้องที่หมอบลงไป

ทีนี้อย่างที่บอกแหละคุณบุ๊คบอกไปแล้วว่านักเรียนล้มลง
เพราะว่าเสียงมันดังสัญชาติยานนั่นแหละค่ะอ่า
สุดท้ายแล้วตอนหลังมาเนี่ยน้องนักเรียนคนดังกล่าว

ก็ลุกขึ้นมาเดินได้ปกติไม่ได้บาดเจ็บอะไรค่ะ ครับ คลิปหรือว่าอะไรที่หลุดออกไปนะครับ ยังไม่มี
มีการได้รับรายงานว่ามีผู้บาด
ชุดกู้ภัยอะไรก็ไม่มีครับ โรงพยาบาล
นักข่าวก็ถามย้ำสารวัตรชัวร์นะ

เพราะว่าจากภาพเนอะแล้วก็เสียงเนี่ย

ทีนี้คุณผู้ชมคะกลายเป็นว่าเพจเฟซบุ๊คของโรง
เรียนนะคะที่เกิดเหตุตรงบริเวณนี้นี่คือ
โรงเรียนสกลนครพัฒนาศึกษา มีการออกมา
ว่าปิดเรียนชั่วคราวหนึ่งวันก็คือในวันนี้
ซึ่งมันก็เป็นแบบกลางคืนกลางดึกเลยแหละ
เด็กผู้ปกครองก็เพิ่งมารู้กันว่าวันนี้โรงเรียนปิด

แล้วก็จะให้มีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์แทน

ประกาศหยุดเรียนกรณีพิเศษในเหตุการณ์นี้หนึ่งวันเช่นเดียวกันค่ะ

สังเกตการณ์ว่าที่โรงเรียนทั้งสองแห่งเป็นยังไงบ้าง

ไม่ใช่ไม่ได้ตรวจไม่ได้เช็คว่ามีการออกประกาศออกไปแล้ว

สุดท้ายพอมาถึงก็ต้องเดินทางกลับบ้านไปนะคะ
ส่วนโรงเรียนท่านารายวิทยาค่ะมีตำรวจสายตรวจนะคะ
ของสภ.เมืองสกลนครมาดูแลความสงบเรียบร้อย
แล้วก็คุณผู้ชมลองไปดูเพราะว่าทีมข่าวของเราไปสังเกต
มีกล้องวงจรปิดติดอยู่ตั้งแต่หน้าประตูทางเข้า
แล้วก็ตลอดทางเดินทางเข้าโรงเรียนเลย
รอปภบอกว่ากลุ่มนักเรียนที่ก่อเหตุเนี่ย

แต่จุดที่เขาไปปะทะกันมันอยู่บริเวณด้านหน้า
ของสำนักงานเขตประถมศึกษานั่นเองค่ะ
แล้วก็สิ่งที่ต้องให้ความสำคัญคือ

เวลาที่เราอ่านข่าวเด็กอาชีวะใช่ไหม

นั่นน่ะสินะคะเป็นโรงเรียนมัธยมอะเนอะ
ทีนี้ทางด้านของรองภูมิครับการตำรวจภูทร
สกลนครท่านพันตำรวจเอกโชคชัยท่านบอกแบบนี้
ตอนนี้นะไปเชิญฝ่ายผู้ปกครองของทุกหน่วยงาน

ต้องมาปรึกษาประชุมหารือพูดคุยกัน
เกิดอะไรขึ้นและหาแนวทางป้องกันด้วย

เคยมีปัญหาอะไรกันแมนก็นี่กันไปเลย